ว่าปกติเวลาไปตามต่างจังหวัด
เคยเห็นเขามีการนำเสื้อแดงหรือว่าตุ๊กตาเนี่ยมาแขวนไว้ตามหน้าบ้านไหม?

เป็นความเชื่อนะคะว่าถ้าหากนำเสื้อสีแดง
หรือว่านำลักษณะคล้ายตุ๊กตามาแขวนไว้หน้าบ้าน

ใช่นะคะอย่างที่จะพาไปดูเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชม
เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีภายในหมู่บ้าน
หลังจากมีผู้ชายตายไปสามคนนะคะ
ติดกันเลยชาวบ้านเชื่อว่าเนี่ยเป็นฝีมือของผีแม่ม่าย
มาเอาชีวิตไปอืมนะคะชาวบ้านโนนบุภาในพื้นที่หมู่เก้า
แล้วที่บ้านดงบ้านดงเหนือแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่ง
ก็คือหมู่ที่สองในตะบนเหล่าใหญ่อยู่ในอำเภอกุชินาราย
จังหวัดกาลสินตอนนี้ชาวบ้านอยู่ในอาการหวาดภาวะนะคะ
หลังจากมีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันไปสามราย
โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิต
ก็เลยเอาประหลัดขิกมาทาสีแดงขนาดใหญ่เลยค่ะ
ใหญ่แบบเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นภาพคุณผู้ชมคงจะเห็นภาพ
ใหญ่เป็นต้นไม้เลย ใช่นะคะขนาดใหญ่มาก
แล้วก็เอาไปตั้งไว้บริเวณทางเข้าทางออกหมู่บ้าน
แล้วก็นำเสื้อสีแดงเอาไปแขวนไว้หน้าบ้านของตัวเอง
เพื่อเป็นการป้องกันผีแม่ม่ายตามความเชื่อนะคะ
ต่อมาชาวบ้านของทั้งสองหมู่บ้านเขาก็เดินทางไปที่วัดโพชัยดงเหนือ
แล้วก็นำเปลือกหอยเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็นำดินนำทรายข้าวสารอาหารแห้ง
แล้วก็หมากพลูไปจัดเตรียมในการทำบุญใหญ่หมู่บ้านนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีเพื่อที่จะไล่ผีแม่ม่าย
ก็เป็นไปตามความเชื่อของชาวบ้านที่นี่
ซึ่งชาวบ้านเขาก็จะร่วมทำบุญกันในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านหลายคนในพื้นที่ต่างหวาดภาวะ
กลัวว่าผีแม่ม่ายจะย้อนกลับมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านไปอีก
แม้จะนำประหลัดขิกแล้วก็เสื้อสีแดงไปแขวนไว้หน้าบ้านแล้วก็ตาม
หลายคนก็ยังเชื่อว่าหากไม่ทำพิธีดังกล่าว
ผีแม่ม่ายเนี่ยจะมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านไปอีกไม่ต่ำกว่าเจ็ดรายทีเดียวค่ะ

ให้ทำบุญอัน ห้องว่า สละ
หมู่บ้าน ล้าง เป็นความเซอร์เนาะ ครับครับ
ทางด้านของนางสุภาพแสนสุรินะคะ
เป็นชาวบ้านดงเหนือเป็นภรรยาของนายทรงเดช
นายทรงเดชเสียชีวิตเป็นรายที่สาม
และภรรยาของนายทรงเดชก็มาเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า
สามีของเธอเนี่ยก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีไปนอนเฝ้าสวน
กระทั่งตอนเช้าเอ๊ะทำไมไม่กลับมาที่บ้าน

ไปพบว่าสามีเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ตรวจสอบร่องรอยต่าง
ก็ไม่มีการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ทำให้ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าเป็นผีแม่ม่ายเนี่ยมาเอาชีวิตไป

ว่ามีผู้หญิงเข้ามาเอาผู้ชายจากหมู่บ้านเอาไปหลายคน
ก็เลยต้องทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้าน

มาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านไปเพิ่มเติมอีกค่ะ
ก็เป็นความเชื่อนะคะเพราะว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้
หลายพื้นที่ในภาคอีสานเนี่ยก็มีเหมือนกัน
เรื่องผีแม่ม่ายที่เขาจะเอาเสื้อสีแดง
หรือไม่ก็เขียนแบบเป็นตัวสอนสีแดงไว้ที่หน้าประตูบ้าน
บอกว่าบ้านนี้ไม่มีคนเป็นลมบ้างล่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนเป็นคนเป็นลมแล้วก็เสียชีวิตไปเลย

ทีนี้เรื่องประเด็นนี้สาธารณสุขเอง

ก็มีการสอบประวัติแล้วก็มีการตรวจสอบกันอยู่เหมือนกัน

เพื่อจะมายืนยันชนะสูตรให้ได้ว่าจริงแล้วเกิดจากอะไรกัน
จะมีคำตอบให้กับชาวบ้านได้สบายใจมากขึ้น

ก็ต้องทำอะไรก็ได้ที่สบายใจไว้ก่อนแหละ

เดี๋ยวรอดูว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นนะคะ